เรื่องนี้นะจะให้ดูเป็นอุทาหรณ์
คือผมว่าจริงแล้วไม่มีใครจะทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอก
แต่ว่าอย่าไปทำเลยนะฮะและอย่าไปขนองเลย
อดีตทหารพรานคนหนึ่งเอาอะไรเข้าปากรู้ไหมครับ
ประทัดลูกบอลลูกบอลลูกเล็กแบบนี้นะฮะ
ที่มันมีมีชนวนเขาจุดแล้วยัดใส่ปาก
ทำทำไมเนี่ยฮะเขาเขาถามกันหมด อุ้ย

ถือในมือกำไว้มือยังขาดเลยครับ
แต่เขาเอาใส่ปาก ภาพเล็กมุมจอด้านขวานั่นคือปากของเขา
ที่เราทำให้มันพอดูได้ให้คุณผู้ชมดูไว้ก่อน
นี่เราให้ดูภาพใหญ่เลยเละไปหมดฮะ

นั่นคือเลือดทั้งหมดเราย้อมสีไว้ครับ
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้กู้ชีพอบตดงบัง
แล้วก็ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาลเนี่ยนะครับ
ไปช่วยเหลือกันนะครับนายโกวิทนาชาสิงอายุสามสิบสี่ปี

ได้รับบาดเจ็บครับถูกประทัดลูกบอลระเบิดใส่ปากนะฮะ
เลือดนะฮะเต็มไปหมดฟันหลุดนะครับ
โอ้น่าสยดสยองคุณผู้ชม อืมคือกู้ภัยรีบประถมพยาบาลนะครับ
เบื้องต้นต้องส่งก่อนเลยส่งไปที่โรงพยาบาลบึงโขงหลง
ประเมินอาการบอกว่าโอ้โหแผลมันฉีกขาดขนาดนี้นะ
ปากคางฟันบนลิ้นแล้วก็ยังมีแผลฉีกขาดที่มือซ้าย
กระดูกหักนิ้วขาดสามนิ้ว ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วส่งไปเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลเซกาที่อยู่ใกล้เคียง
สอบถามในเก่งในเก่งเป็นใครในเก่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของเนี่ยฮะ

บอกดื่มเหล้าด้วยกันเนี่ยฮะโอ้เหล้าตายังปลืออยู่เลยพี่
ตอนเกิดเหตุเขากับคนเจ็บเนี่ยนะนั่งดื่มกันเมาได้ที่คุยเรื่องนั้นคุยเรื่องนี้กันไป
จากนั้นโกวิทก็เล่าเรื่องที่เคยเป็นทหารพรานในพื้นที่ภาคใต้
บอกว่าโอ้โหพี่ผมนะเจอปืนเจอระเบิดรอดมาทุกครั้งผมมีของดีมีของขลัง
ผมมีอะไรบ้างพี่ ผม มีเหรียญพระ ผมมีตะกรุดสวมคออยู่เนี่ยเนี่ยพี่ผมเอาให้ดูผมสวมคออยู่ ค่ะ
ระหว่างเล่าเนี่ยเขาเห็นประทัดลูกบอลนะ ฮะแล้วก็เลยไปหยิบ ค่ะ
แล้วลองของให้ดูด้วยการอมใส่ปากแล้วจุดไฟครับห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
ลูกแรกไปจุดไฟดับว่ะเฮ้ยดับนะฮะ
จากนั้นไม่รู้ฮึกเหิมหรืออะไร เออจุดลูกที่สองฮะคุณรัชพรคุณผู้ชมฮะ ย่ามใจหรือเปล่า
คราวนี้อมเข้าไปไม่ถึงห้าวินาที ระเบิดเละทั้งปากครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ย
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เราจำลองให้ดูนะครับว่าเขาคุยอะไรกัน
นี่ครับผมมีของดีนะฮะผมอยู่ภาคใต้โดนมาหมดทุกอย่างแล้ว
แล้ววินาทีนี้คือวินาทีที่เขาเอาประทัดลูกบอลจุดแล้วใส่ปาก
เพื่อนก็พยายามห้ามห้ามแล้วนะครับ โอ้โห คือสภาพนะ
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพตอนที่ไม่ได้เอามาเบลอไม่ได้เอามาแต่งนะ มันเละจริงๆ
บังบอลใส่ในปาก ผู้ใดเป็นคนจุดไฟบัดนี้ จุดเอง ก่อนที่จะจุดไฟได้เว้าหยังกันบ่ จุดเอง บอกอยู่ผมก็บอกอยู่ว่ามันน่ะ ลอง เตือนเนี่ย ทีแรกหันว่าดังมันแตก มันเจอแม่มันแตก ได้เตือนกันบ่ เออ เออ เออ เจออันบ่แตกก็ได้เอาอันที่สอง
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับสอบถามจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลย
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหสงสารโกวิทมากเลยนะ
ไม่รู้คิดยังไงจริงโกวิทเนี่ยคนดีนะ
ปัจจุบันเขาเป็นช่างตัดผมฝีมือดีประจำหมู่บ้านเลยอัธยาศัยดีบางครั้งถูกใจ
เห็นคนไม่มีตังค์ตัดผมให้ฟรีด้วย ทุกคนแถวนั้นรักเขาหมด ค่ะ
แล้วทุกคนก็ช็อกหมดตอนนี้ว่าทำไมทำไมโกวิทถึงทำแบบนั้น
รู้อยู่แล้วว่ามันอันตรายนะฮะไม่แน่ใจว่าเมาหรือว่าอยากลองของนะครับ
หรือคิดว่าที่จุดปั๊บพอเอาเข้าปากเดี๋ยวโดนน้ำลายแล้วชนวนมันจะดับนะฮะ
คือคนเห็นเหตุการณ์คนอยู่ในเหตุการณ์เขาก็คิดไปต่างนานา
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเล่าบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นมีใครกล้าทำแบบนี้
เพราะประทัดชนิดนี้อย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นครับคุณผู้ชมฮะ
จุดแล้วไม่ไม่คว่างไปอะถือไว้เนี่ยมือยังขาดเลยครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าภาพสยองยังติดตาอยู่เลยตอนนั้นน่ะนะฮะ
ส่วนนางสาวสุธิดาแสนรัฐนะครับที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ทุ่มนะเธอนั่งอยู่หน้าบ้านกับเด็กนะครับ
โกวิทเนี่ยเดินมากับเพื่อนไปดื่มที่ไหนมาไม่รู้แหละนะครับ
ก็มาดื่มกันต่อมาดื่มกันต่อปั๊บเห็นเด็กจุดประทัดที่เหลือจะออกพรรษาสองนัดเนี่ย
โกวิทก็ห้ามเอ้ยพวกเองอย่าจุดเลยนะ
ชาวบ้านเขานอนแล้วแต่ไอ้เหลือลูกหนึ่งเนี่ยโกวิทถือมานะครับ
แต่เขากลับจุดไฟแล้วยัดเข้าปากครับแล้วเอามือปิดปากด้วยนะ
ให้เพื่อนแย่งด้วยนะเพื่อนก็พยายามแย่งแย่งแย่งนะครับ
คือ จนกระทั่งแย่งออกมา
แล้วปรากฏว่าเขาจุดกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมครับแย่งไม่ทันจริงฮะนี่ครับให้พี่เขาเล่าให้ฟังครับ

หันมาอีกทีแกจุดประทัด

เอายัดใส่ปากตัวเองปิดปากรอบนึงแล้วก็เพื่อนแกดึงมือออก
แล้วแกก็ฝืนแล้วก็ปิดเหมือนเดิมปิดปุ๊บ
พอได้ไม่ถึงนาทีระเบิดปุ๊บแกก้มหน้าอย่างนี้
ระเบิดเสียงดังหนูหันหนูจ้องอยู่แล้วแต่หนูไม่รู้ว่าจะห้ามยังไง
มันสตันไปหมดพอปุ๊บพี่ข้างบ้านพี่ผู้ชายเขาก็
วิ่งมาดูว่าวิทย์มึงทำได้ยังไงอย่างนี้
พี่แกก็ร้องไห้แล้วค่ะทุกคนช็อกหมดทุกคนก็มารวมกันตรงนี้
คือช็อกหมดคือเลือดไหลไม่หยุดเลยเต็มพื้นนี่แหละค่ะ
ทุกคนไม่คิดคาดคิดว่าพี่พี่แกจะทำค่ะพี่ข้ามมาเลยบอกว่า
มันน่าจะคิดว่า เอาลูกบอลที่เป็นประทัด ใส่เข้าปากมันจะดับ
เพราะว่าชนวนของลูกบอลที่ยัดใส่ปากนี้มันกันน้ำได้
ออกมาดูก็เลือดเต็มปากเต็มหลังเบิด ตกใจไหม ตกใจ
แถวนี้เขาก็ไม่ทำกันอยู่แล้ว บ่บ่เคยจะเชื่อ

อืม ก็แกก็เป็นคนเป็นยังไงบ้างคนดีไหม คนดี
คือแต่ละคนก็เล่าประสบการณ์ในมุมของตัวเองที่เห็นเหตุการณ์ในมุมของตัวเอง
มาฟังเพื่อนของผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่าไอ้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาไปดื่มเหล้ากับโกวิทมาไปกับเพื่อนอีกสี่ห้าคน
เหล้าเหลือเหล้าเหลือเฮ้ยไปกินต่อที่บ้านกันดีกว่าบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
พอเมาแล้วนะโกวิทจะเป็นคนใจกล้านะฮะเพื่อนเขาเล่า
ไม่รู้ว่าเคยเป็นทหารด้วยหรือเปล่าถึงใจกล้าแบบนี้
แล้วเห็นไหมครับที่ตัวเขาเขาศักยันต์เต็มตัวไปหมดนะฮะ
แล้วเล่าด้วยว่าโหยพี่ผมเนี่ยตอนถูกตอนเป็นทหารถูกยิงมานะ
แต่ผมรอดมาได้เอาลองฟังเพื่อนคนนี้เล่าในมุมของเขาบ้าง
ที่แกสักนี่แกสักมานานหรือยัง ตั้งแต่สมัยไหนนะ แกเคยลองของอะไรแบบนี้ไหม แต่แกเล่าให้ฟังไหมตอนที่ไปเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ย สักนานแล้ว ตั้งแต่เป็นทหารนะ ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยไม่เคยพูด อืม คือใช้ชีวิตปกติ ก็ตัดผม ครับ
ครับผมปกติ คือเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันแรงถูกไหม ใช่ครับ ทีนี้ยัดเข้าปากเลย
เข้าปากเลย คิดว่ามันจะดับหรือยังไงพี่ ไม่รู้ผมไม่เห็นตัวนั้น อ้าว
เวลาเมาแล้วใจกล้าไอ้ตอนไม่เมาเป็นยังไง
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนไม่เมาเหรอโกวิทเป็นคนเงียบ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเมาเนี่ยนะฮะมีการท้าทายกันกับเพื่อนค่ะ
หรือยังไงยังไงหรือเปล่าหรือว่าทำไปเนี่ยเพราะความคึกขนอง
ส่วนอาการบาดเจ็บของโกวิทนะครับคุณหมออดุลชัยธันมาแสงเสริฐนะครับ
ท่านเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลพญาไทสองท่าน
ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่ายังพอรักษาได้นะ
แต่หมอขอดูก่อนว่ามันเสียหายแค่ไหนกระดูกแตกหัก
ฟันแตกหักหรือเปล่าเนื้อเยื่ออ่อนเป็นยังไง
เพดานปากกระพุงแก้มลิ้นเนี่ยมันเสียหายมากน้อยแค่ไหน
แต่เท่าที่เห็นนะคือคุณหมอบอกว่ากระดูกกรามน่าจะแตกนะ
ต้องเอ็กซเรย์อย่างละเอียดเลยการรักษาก็แล้วแต่หมอจะพิจารณา
บางคนรักษาคราวเดียวจบเริ่มจากส่วนที่แข็งที่สุดก่อน
ไปหาส่วนที่อ่อนที่สุดหรือ อาจจะผ่าตัดรักษากระดูกหักก่อน ค่ะ
แล้วค่อยรักษาส่วนอื่นไปเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนไป
หลังการรักษาเนี่ยแน่นอนครับแน่นอนไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ
ความรู้สึกในช่องปากการบดเคี้ยวการพูดขึ้นอยู่กับความเสียหายในปาก
ที่เกิดขึ้นถ้าลิ้นขาดพูดไม่ได้นะถ้าลิ้นขาดพูดไม่ได้แน่
และเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมการพูดนะครับส่วนไอ้ประทัดเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้ว่ามันมีเศษสิ่งสกปรกอะไรเดี๋ยวติดเชื้อไปก็จะอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ยังแนะนำด้วยว่าหากได้รับบาดเจ็บอวัยวะเสียหาย
รีบมาหาหมอให้เร็วที่สุดนำอวัยวะที่ขาดนั้นมาด้วยเช่นอะไรบ้าง
นิ้วนะฮะแล้วใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำห่อไว้แล้วใส่ในถุงพลาสติกหนึ่งชั้น
ปิดให้มิชิดแล้วใส่ถุงพลาสติกที่ใส่น้ำแข็งมาอีกทีนึง
มีหลายกรณีนะโอ้ได้ยินอะไร ขาดให้แช่น้ำแข็งไม่ ได้นะครับ ค่ะ เออ
เนื้อมันจะตายแล้วคราวนี้มันจะมาต่อไม่ได้ต้องมีการห่อผ้า
ชุบน้ำแล้วเอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ถึงจะใส่ภาชนะที่ห่อน้ำแข็งมานะครับอ่า โอ้โหหวาดเสียวจริงๆข่าวนี้ผมเชื่อหรอกก็ไม่มีไม่มีใครทำตามแน่ๆ